เอาล่ะไปเรื่องราวของของกินกันเลยแบบนี้พูดถึงผลไม้
แบบนี้ผมก็เริ่มชักจะหิวแต่ที่จะไปทานเนี่ยยังไม่ใช่ผลไม้นะ
ไปทานอาหารคาวกันหน่อยไปทานก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวที่นี่ไม่ได้ใส่ชามคุณผู้ชมครับใส่มือมาเลย
เออ ฮะ แล้วมันจะทานได้เหรอ?
ลวกมือแซวเล่นใส่กะลา

โอ้โหเห็นแล้วน่าทานจริงครับ

แวะไปลองลิ้มชิมรสกันได้นะครับ

แต่ว่ารสชาตินี่อร่อยไม่ใช่มาแบบเล่นนะเข้ามาแบบจริงจัง
ใส่กะลาเลยชื่อร้านชัดเจนก๋วยเตี๋ยวกะลานะครับ
มีให้เลือกหลายเมนูทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตะโฟและพิเศษที่สุดคือก๋วยเตี๋ยวมหาสมุทร
มหาสมุทรเนี่ยก็คือมาทั้งทะเลเลย ยกทะเลมาเลย
เพราะว่านี่อย่างที่บอกใส่มาในกะลามะพร้าวเป็นภาชนะโอ้โหทานแล้วโดนจิตโดนใจจริง

นิวซีแลนด์หอยแมงผู้นิวซีแลนด์ตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับ
เขาบอกว่าความสำเร็จของเจ้าของร้านวัยโจคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเพราะความคิดสร้างสรรค์นี่แหละ
โอ้โหลูกค้าเลยเนืองแน่นอย่างที่เห็นไปลองฟังเสียงดูครับ อะไรครับพี่
ด้วยกะลาเนี่ยครับมันมีอยู่คู่กับคนไทยมาช้านานแล้ว
แล้วเราก็เอามาประยุกต์ใช้เป็นชามกะลาตะเพื่อให้มีเอกลักษณ์เด่นในธุรกิจของเรา ครับ
รมชาติของกะลาเขาก็ไม่มีอะไรแล้วแล้วเราก็ล้างเหมือนชาม
ปกติได้เลยครับผมไม่มีปัญหาอะไร
นี่ไงเป็นการลบคำสบประมาทว่าก๋วยเตี๋ยวกะโหลกกะลาอะไร
นี่ไม่ใช่ธรรมดานะใส่กะลามาแล้วลูกค้าเพียบนะครับ
ร่อยด้วยที่สำคัญ
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวกะโหลกกะลาแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวกะลาจริง
ใช่แต่ถ้าเป็นบ้านคุณชนะเนี่ยคุณชนะจะเอากะลาใส่น้ำ
แล้วก็ไปชะโงกดูเงาตัวเอง
ดื่ม คุณคิดไปเอง ไม่ว่าอะไรเลยอ๋อเหรอ คิดไปเอง
ลองไปใส่อาหารทานดูก็เป็นไอเดียเก๋ ดี